บนเส้นทางอาชีพนักมวยไทยได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
นอกจากที่จะต้องการทักษะฝีไม้ลายมือในการชกแล้ว
ยังจำเป็นที่จะต้องมีความอดทนในการฝึกซ้อม
แต่ว่าสำหรับน้องโรดบ้านเจริญศุกร์
สิ่งที่เป็นความท้าทายแตกต่างไปจากนักมวยคนอื่น

จนทำให้กลายเป็นนักชกข้ามเพศคนแรกนะครับ
ที่ได้ขึ้นชกบนเวทีมวยราชดำเนิน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

นักมวยหญิงข้ามเพศวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
กำลังเป็นที่รู้จักในวงการมวยไทย
จากผลงานการแข่งชกกว่า สามร้อย ครั้ง
ที่เธอเอาชนะคู่แข่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง
จนล่าสุดได้ขึ้นชกบนเวทีมวยราชดำเนิน
โรสบอกว่าเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ แปด ปี
จากการสนับสนุนของน้าตัวเองซึ่งเป็นอดีตนักมวย
ก็ชกมวยมาตั้งแต่แปดขวบนะคะ
คือตอนนั้นน้าหนูเป็นนักมวยเก่าด้วย
เขาก็เหมือนเขาจะรู้ค่ะว่าหนูเป็นกะเทยแน่
เขาก็เลยจับหนูขึ้นชกค่ะจับมาฟิตซ้อมกับเพื่อน
โรสไม่ต่างจากนักมวยไทยหลายคนที่เริ่มแข่งขันชกในระดับภูมิภาค
แต่สิ่งที่ดูจะเป็นความท้าทายที่แตกต่าง
คืออคติต่อเพศสภาพที่เธอต้องเผชิญ
เพราะหลายครั้งที่รูปลักษณ์ภายนอกจากการเป็นนักมวยหญิงข้ามเพศ
ทำให้โรสถูกสบประมาทจากคู่ชก
และมีคู่ชกหลายคนที่ปฏิเสธจะแข่งขันด้วย
แต่สิ่งที่เธอยึดถือเพื่อก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดและอคติเหล่านั้น
คือการแข่งขันชกเต็มความสามารถ
เช่นเดียวกับการให้เกียรติคู่ชก ก็ถ้าเกิดขึ้นเวที
เต็มที่ค่ะ ไม่ให้เกียรติกัน ก็ชกเต็มที่ค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างก็ เหมือนเพื่อนอะไรคุยกันปกติค่ะ ปัจจุบันโรสฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยในจังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งเวลาว่างจากการฝึกซ้อม
เธอและเพื่อนในค่ายมักจะพักผ่อน

โดยสมหวังภาษาสุข ครูฝึกมวยของโรสบอกว่า น้องโรสได้พิสูจน์ตัวเองชัดเจนแล้ว
จึงทำให้เธอมีความมั่นใจที่จะขึ้นสู้บนสังเวียน

โรสชนะการแข่งชกเป็นครั้งที่สองบนเวทีมวยราชดำเนิน

เธอได้กลายเป็นนักชกข้ามเพศคนแรก
ที่ได้ขึ้นชกบนเวทีมวยแห่งนี้
ถึงแม้จะเป็นสาวประเภทสองนะคะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนแอเสมอไป
สาวประเภทสองก็ทำได้ทุกอย่าง
ซึ่งคู่ชกที่โรสเอาชนะได้อย่างเปรี้ยวปาก

นักมวยวัย ยี่สิบสาม ปีบอกว่า
เธอสู้ได้เหมือนกับผู้ชายทุกอย่าง
เหมือนผู้ชายทุกอย่างนะก็เขาเป็นผู้ชาย

ก่อนหน้านี้ยังมีนักมวยไทยข้ามเพศ
ซึ่งเป็นที่รู้จักดีอย่างตุ้มปริญญาเจริญผล

โดยน้องโรสเผยว่ามีตุ้มปริญญา
เป็นแบบอย่างในเส้นทางอาชีพของตัวเองด้วยเช่นกัน